คือศรีสะเกดเนี่ยเกษตรกรเขามีการเลี้ยงหมูถูกไหมคะ
ก็จะมีพ่อค้าเข้าไปไปรับซื้อหมูเป็นหน้าฟาร์มเลยนะคะ
ทีนี้มันเป็นประเด็นค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะ
มีกลุ่มพ่อค้าเข้าไปรับซื้อหมูเป็นจากเกษตรกร

พอเกษตรกรรู้ตัวรีบโทรแจ้งตำรวจ
แอบโทรแจ้งตำรวจเท่านั้นแหละค่ะ
พอพ่อค้ากลุ่มนี้ไหวตัวทันพยายามหนีคุณผู้ชม
เอาเต้าเต้า เอาเต้าเต้า
ให้พี่เอามาดำมาทำอะไรกับเค้าเนี่ย
พี่คนขับคนขับอะ
คนขับเหยียบเอง คนขับขับเหยียบเองค่ะพี่
ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายไว้ขณะที่ ไอ้กลุ่มนี้แก๊งนี้พยายามจะหนีออกมานะคะ ครับ
พยายามจะหนีออกมาเพราะว่าเริ่มรู้ตัวแล้วว่า

โกงตาชั่งแล้วถูกแจ้งตำรวจด้วยนะคะ
นี่พยายามจะขับรถกระบะคันนี้หลบหนีค่ะ
แต่คุณผู้ชมท่าทางดูเหมือนว่ามันจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีหรือเปล่า

เอาออกไว้ก่อนแล้วแล้วเนี่ยค่ะที่มันเป็นเรื่องเป็นราวอีกคือ
ตรงทางที่มันพยายามจะหนีออกมาเนี่ย
เขามีการเอาไม้ลักษณะเป็นขอนไม้ไปวางดักทางไว้

แล้วมันก็พยายามที่จะเร่งเครื่องเร่งเครื่องหนีออกมา
แล้วเห็นไหมคะมีคุณลุงจูงรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทาง

แล้วลงมาว่ากล่าวคุณลุงด้วยนะคะว่าเนี่ย
คุณมาทำอะไรรถผมเอาขอนไม้มาวางตรงนี้ทำไม
แล้วก็ไม่ได้ดูตัวเองเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว

เหตุการณ์เกิด สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านคลองแก้ว
ตำบลโคกตานอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด
ฝากตำรวจในท้องที่ด้วยนะคะ ครับ
ช่วยจับมาหน่อย จับมาหน่อย อืม
แก๊งรับซื้อหมูแต่ไปโกงตาชั่งเขาอะค่ะ ครับ